จากหยาดน้ำพระราชหฤทัย กลายเป็นสายฝนสู่แผ่นดิน
กษัตริย์นักวิทยาศาสตร์ พระบิดาแห่งเทคโนโลยีไทย
เป็นอีกครั้งที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ได้ลงบทความสารคดีเทิดพระเกียรติ
เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม
โดยตอนนี้เป็นเรื่องราวที่นำเสนอในปีพ.ศ. สองพัน
ทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐได้นำเสนอเรื่องกษัตริย์นักวิทยาศาสตร์
และพระบิดาแห่งเทคโนโลยีไทย ตลอดระยะเวลาที่เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ทรงทศพิธราชธรรม
ทรงเปี่ยมล้นไว้ด้วยพระอัจฉริยภาพในทุกๆด้าน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
ทรงนำมาพัฒนางานด้านต่างๆ เพื่อประโยชน์สุขของเหล่าประสงค์นิกร อย่างอเนกอนันต์
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดิน แก้ไขปัญหาสภาพดินต่าง
ทำให้เกษตรกร ในประเทศ ที่มีปัญหา ทรงหาทางแก้ปัญหาปรับปรุงดินด้วยวิธีการต่างๆ
เช่นการปลูกหญ้าแฝกปรับปรุงดิน หรือจะเป็นเรื่องน้ำ เรื่องโครงการแก้มลิง โครงการเกษตรทฤษฎีใหม่
และที่โดดเด่นมากๆต้องยกให้กับโครงการฝนหลวง
เป็นที่ยอมรับกันทั่วโลกว่า นี่คือพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

เป็นโครงการที่ก่อกำเนิดมาจากพระมหากรุณาธิคุณ
ที่ต้องประสบปัญหาขาดแคลนน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคและการเกษตรกรรม
ซึ่งเนื่องมาจากภาวะแห้งแล้งสาเหตุจากความผันแปรและคลาดเคลื่อนของฤดูกาลตามธรรมชาติ
อย่างเช่นฤดูฝนเริ่มต้นช้าเกินไป หรือหมดเร็วกว่าปกติ
หรือเกิดฝนทิ้งช่วงในช่วงฤดูฝน
จากพระราชกรณียกิจที่เสด็จพระดำเนินเยี่ยมพระสงฆ์นิกรในทุกภูมิภาค ของประเทศ

ทรงพบว่าภาวะแห้งแล้งได้ทวีความถี่
และมีแนวโน้มว่าจะเกิดความรุนแรงยิ่งขึ้นตามลำดับ
เพราะนอกจากความผันแปรและคลาดเคลื่อนของฤดูกาลตามธรรมชาติแล้ว
การตัดไม้ทำลายป่าก็ยังเป็นสาเหตุ
ที่ทำให้สภาพแวดล้อมทางธรรมชาติต้องเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว
ซึ่งสร้างความเดือดร้อนให้แก่ราษฎรในทุกภาคของประเทศ
ทำความเสียหายแก่เศรษฐกิจโดยรวมของชาติเป็นมูลค่ามหาศาล
ในแต่ละปี ตามเส้นทางที่เคยเสด็จพระดำเนินทั้งภาคพื้นดินและทางอากาศ
ทรงสังเกตเห็นว่า มีเมฆปริมาณมากปกคลุมท้องฟ้า
ไม่ได้ก่อรวมตัวกันจนเกิดเป็นฝน
เป็นเหตุให้เกิดภาวะฝนทิ้งช่วงระยะยาวทั้งๆที่เป็นช่วงฤดูฝน
ทำให้ทรงคิดคำนึงว่าน่าจะมีมาตรการทางวิทยาศาสตร์
ที่จะช่วยให้เมฆเหล่านั้นก่อรวมตัวกันจนเกิดเป็นฝนได้
พระองค์ทรงคิดค้นประยุกต์ใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาตั้งแต่ปีพศ
จนทำฝนเทียมสำเร็จครั้งแรก เมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม พศ สองพัน
ที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ และมีการวิจัยต่อมาโดยตลอด
โดยทรงแนะนำเทคนิควิธีการอย่างต่อเนื่อง
ทำให้เกิดสำนักปฏิบัติการฝนหลวง จนคนไทยรู้จักฝนหลวงกันอย่างกว้างขวาง
สามารถนำมาใช้แก้ปัญหาวิกฤตภัยแล้งและเป็นการพัฒนาที่สำคัญของประเทศ
จากการใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีธรรมชาติได้อย่างกลมกลืนที่สุด
ทรงค้นพบและดำเนินการเป็นสามขั้นตอนคือ
การก่อกวน เป็นการนำเอาวิทยาการทางด้านการดัดแปลงสภาพอากาศ
มาช่วยขั้นตอนต่างๆก่อกวนให้เกิดเมฆ
การเลี้ยงเมฆให้อ้วน ด้านนี้กระทำโดยการโปรยสารเคมีเข้าไปในก้อนเมฆ
ที่กำลังก่อตัวจนมีขนาดใหญ่ใกล้อิ่มตัวพร้อมที่จะตกเป็นฝน
การโจมตี เมื่อเมฆฝนหนาแน่นพอที่จะบังคับหรือโจมตีให้ตก
โดยการนำเครื่องบินเข้าไปในกลุ่มเมฆเพื่อบังคับสภาพอากาศและบรรยากาศโดยรอบก้อนเมฆ
เพื่อเร่งให้ฝนตกลงพื้นที่เป้าหมาย และได้มีการวิจัยพัฒนาให้ใช้เทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาประกอบ
ทำให้การทำฝนหลวงมีความแม่นยำมากขึ้น
ปัจจุบันโครงการฝนหลวงได้ช่วยบรรเทาความแห้งแล้งและก่อให้เกิดน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคแก่ประชาชนมาอย่างต่อเนื่อง
จนเป็นที่รู้จักในพระอัจฉริยภาพอย่างแพร่หลาย ทั้งในระดับประเทศและระดับโลก
ด้วยพระปรีชาสามารถของพระองค์ท่าน

และสำนักสิทธิบัตรเขตพิเศษฮ่องกง

ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสิทธิบัตรฝนหลวง
แด่พระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และทรงเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกของโลก
ที่ได้รับสิทธิบัตรจากองค์กรระดับสากล
นอกจากนั้น ยังทรงได้รับรางวัลสดุดีเฉลิมพระเกียรติ
ด้านการศึกษาวิจัยการทำฝนเทียม
และพัฒนาดัดแปลงสภาพอากาศ
จากรัฐบาลสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์
ร่วมกับองค์การอุตุนิยมวิทยาโลกในปีพศสองพัน
เหนือสิ่งอื่นใดเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพัน
คณะรัฐมนตรีได้มีมติให้วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนของทุกปี
อันเป็นวันแรกที่ทรงมีพระราชดำริในการทำฝนเทียม
เป็นวันพระบิดาแห่งฝนหลวง
เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระองค์ท่าน
ที่ได้พระราชทานโครงการฝนหลวง

เป็นอุปสรรคต่อการดำรงชีวิต
เรื่องราวที่น่าภาคภูมิใจอีกประการหนึ่ง
ที่ได้ทราบกันมาในระยะอันใกล้นี้
ก็คือ โครงการ ฝนหลวงอันนี้
ไม่ใช่มีประโยชน์แต่เฉพาะในเมืองไทย
จากพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ปรากฏว่ามี อดีตเอกอัครราชทูตที่ไปดำรงตำแหน่งในทางตะวันออกกลาง

ขณะนี้ได้มีประเทศทางตะวันออกกลางที่มีสภาพแห้งแล้งเป็นทะเลทราย
ได้ติดต่อ มายังรัฐบาลไทย
ขอส่งเจ้าหน้าที่มาศึกษาวิธีการทำฝนหลวง
เพื่อจะได้นำไปใช้ในประเทศของเขาด้วย
ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจตรงที่ว่า
ประเทศอื่นแม้จะมีทรัพยากรมีงบประมาณมหาศาล
แต่ว่าขาดความรู้เทคโนโลยีที่จะต้องมาพึ่งพาอาศัย
ประเทศไทยประเทศเล็ก
แต่มีพระประมุขที่ทรงพระอัจฉริยภาพอย่างล้นเหลือ
เป็นสิ่งที่พวกเราภาคภูมิใจ ไปตลอดกาล
พระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในครั้งนี้
นับว่าหาที่เปรียบมิได้
จากการที่ทรงมีพระดำริในเรื่องการทำฝนหลวง
จนเป็นที่ประจักษ์ในระดับโลก
จากหยาดน้ำพระราชหฤทัย
กลายเป็นสายฝนสู่แผ่นดิน
เป็นสัญญาณของการเริ่มต้นสู่ความเจริญงอกงามของสิ่งต่างๆในสยามประเทศ
เปรียบดังน้ำพระทัยที่ชโลมใจชาวไทยทั่วหล้าตลอดกาล